ข่าวแรกของเราก็เตือนเรื่องสภาพอากาศเลย
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็มีคำเตือนเรื่องสภาพอากาศ
บ้านเรามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันอยู่
แล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องของลมตะวันออกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาคตะวันออกภาคใต้ฝนตก
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นเนี่ย
คลื่นลมจะแรงครับคลื่นสูงสักประมาณสองเมตรดัง
ดังนั้นต้องเตือนให้ระมัดระวังกันนะครับ
ปัจจัยทั้งสองปัจจัยที่ผมแจ้งเตือนคุณผู้ชมไป
ไม่ว่าจะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้

มันมาทั้งฝั่งตะวันตกทั้งฝั่งตะวันออกของบ้านเราเลยนะฮะ
ทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่
ภาคเหนือฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
เตือนกันแทบทุกจังหวัดของภาคเหนือเหมือนกันนะฮะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็มีเมฆมากเกือบทุกจังหวัดของอีสานเหมือนกันนะครับ
ภาคกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกยังต้องระมัดระวังทั้งชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
รวมถึงภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนฝั่งทะเลอันดามันฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

สำหรับพื้นที่ดังกล่าวที่เตือนกันไป

ระมัดระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย
อย่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลอย่างที่บอกค่ะ

แล้ววันนี้คุณสืบสกุลวันศุกร์ด้วยไง
คือกลัวว่าเย็นนี้ไม่รู้ว่าการจราจรจะเป็นยังไง

ใช่นะครับส่วนหลายพื้นที่ที่มีฝนตก
และอาจจะมีลมแรงแล้วก็ที่มีฝนตกสะสมอยู่
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับ
ทีนี้ไปตรวจสอบในพื้นที่จันทบุรี
เพราะว่าฝนถล่มข้ามคืน

พื้นที่จันทบุรีเนี่ยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ก็ปฏิบัติราชการในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ออกประกาศเตือนหกอำเภอ
เป็นการประกาศเตือนแล้วก็ลงนามด่วนที่สุดเลยนะครับ
ฝนตกหนักหลายพื้นที่ หก อำเภอได้แก่อำเภอเมือง
อำเภอมะขามอำเภอขลุงอำเภอแหลมสิงอำเภอท่าใหม่

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวของเรา
เก็บภาพมาแล้วก็เป็นภาพทางอากาศ

ฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะฮะ
ถูกน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง
บางพื้นที่น้ำขึ้นถึงระดับเอว

พาให้รถกระบะจมไปกับสายน้ำเกือบมิดคันนะครับ
ชาวบ้านและกู้ภัยหลายคนต้องออกมาช่วยกัน
เชือกดึงไว้ก่อนที่จะถูกพัดจมน้ำไปนะครับ

ใช่ค่ะส่วนที่อำเภอเมืองนะคะ

เพราะว่าน้ำไหลหลากเข้าท่วม
พื้นที่ตรงนั้นคุณผู้ชมค่ะเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ดูสิน้ำก็เลยมาท่วมบ้านของชาวบ้าน
ทั้งพื้นที่เกษตรกรรมด้วยเส้นทางการจราจรด้วย
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขามาถึงเนี่ยนะคะ
นอกจากมาสำรวจเรื่องผลกระทบแล้ว
ก็ต้องเอาเรือท้องแบนนะคะลงพื้นที่
ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อน
ช่วยอะไรบ้างเรื่องของการขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูง
ส่วนจังหวัดเองก็สั่งเลย
ทุกอำเภอจะต้องเฝ้าระวัง
จะต้องติดตามสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน

ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ต้องสามารถออกช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที

เป็นคำสั่งด่วนของจังหวัดเลยนะฮะให้เฝ้าระวังนะฮะ
ให้ทั้งนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็หน่วยงานเร่งดำเนินการเฝ้าระวัง
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากรวมถึงดินโครนถล่ม
รับมือในทุกพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับ
ล่าสุดวันนี้เองทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่จันทบุรี
ซึ่งคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่สำรวจชุมชนสี่หมู่หนึ่ง
สำรวจชุมชนนะฮะในหมู่หนึ่ง
ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
พบว่ายังมีบ้านเรือนหลายหลังถูกน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะบ้านของนางชวีวันสุธรรมอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
บ้านของคุณป้าชวีวันน้ำท่วมทรัพย์สินภายในบ้าน
ก็เสียหายเกือบทั้งหมดนะฮะเนื่องจากขนย้ายกันไม่ทัน
เพราะว่าน้ำหลากมาตอนตีสามเมื่อคืนนี้
แล้วก็ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนสูงมากกว่าหนึ่งเมตร

ชาวบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้ำมันมาเร็วมาแรงนะครับ
ซึ่งภายในบ้านก็มีพ่อซึ่งอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีแล้วนะอาศัยอยู่ด้วย
ทีนี้ครับก็ต้องให้หน่วยงานให้เจ้าหน้าที่
มาช่วยย้ายพ่อที่นอนติดเตียงไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับทีมข่าวของเราก็สำรวจในพื้นที่จันทบุรีนะครับ
น้ำยังคงท่วมขังในบ้านของชาวบ้านหลายหลังนะครับ
แล้วก็บ้านของคุณป้าชวีวันเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่เลยไม่ลดเลยนะฮะ
แล้วก็คุณป้าก็กลัวว่าหากจะมีฝนตกลงมาเพิ่มอีก
จะทำให้น้ำท่วมสูงขึ้นจึงยังต้องขนข้าวของที่เหลือไปไว้ที่สูง
แล้วก็เร่งดูแลคนในบ้านเร่งดูแลคนในชุมชน
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนนะครับ
ทางด้านของนายทิตนันอุดมศุขป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี
เปิดเผยนะครับว่าหลังฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในสามอำเภอ
ก็คืออำเภอเมืองอำเภอขลุงและอำเภอมะขามได้รับความเสียหายอย่างหนัก
เบื้องต้นในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอขลุงน้ำลดลงบ้างแล้วนะครับ
ถนนหนทางสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว
ถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาเติมอีกก็คาดว่าน้ำเนี่ย
สถานการณ์น้ำเนี่ยนะครับจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ขณะที่ในอำเภอมะขามนั้นยังมีน้ำขังอยู่

มีบ้านเรือนของชาวบ้านอีกประมาณยี่สิบหลังคาเรือน

ว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองวัน
จะสามารถดำเนินการให้อยู่ในภาวะปกติได้ทั้งหมด

เรื่องต้นจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้
มีผู้ได้รับผลกระทบในจังหวัดทั้งสิ้น
ประมาณห้าร้อยครัวเรือนสามอำเภอ
ถนนได้รับความเสียหายสามสาย
พื้นที่ทางการเกษตรกำลังอยู่ระหว่างการประเมิน
แล้วก็รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ทางจังหวัดออกคำสั่งมาให้ดูแลประชาชนในทุกด้านเลยนะคุณนะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกซึ่งน้ำอาจจะไหลหลากมาได้
ทางทะเลนะฮะก็มีการปักทงแดง
แล้วก็มีการแจ้งเตือนชาวเรือนะฮะให้เดินทางโดยเรือ

แล้วก็งดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปก่อนสำหรับเรือเล็กนะครับ
ใช่ค่ะโอ้ดูหลายพื้นที่นี่ก็ได้รับผลกระทบ
เอาจริงคุณสืบสกุลเมื่อวานนี้หลังออฟฟิศของเรา
ก็โอ้โหน้ำท่วมมาเหนือตะตุ่มเหมือนกัน
เดินลุยน้ำคือรอน้ำรอการระบาย
แล้วยิ่งวันนี้นะคะวันศุกร์ด้วย
เดี๋ยวช่วงเย็นช่วงนี้ไม่รู้ว่าฟ้าฝนจะเป็นยังไง

เมื่อวานในกรุงเทพมาตกนานมากหลายชั่วโมงนะฮะ